หรือคุณจะไปกับดิฉันดิฉันจะพาคุณไปดูงานประเพณี

เออเพราะที่นี่นี่เขาต้อนรับทุกผู้คนนะมาร่วมทำบุญกัน
เพราะอะไรคุณช่วงนี้เนี่ยภาคอีสานหลายพื้นที่ฝนไม่ตกไง
อันนี้เราก็เห็นใจนะแล้วก็วิงวอนว่าฟ้าฝนตกลงมาทีเถอะ
วิ่งวันธรรมดาไม่ได้มันต้องมีพิธีไงเออ

แต่ว่าก็ว่าไปแห่นางแมวเขามีหลายวิธีใช่ไหม
จริงก็มีไปแล้วตุ๊กตาแมวก็มีไปแล้ว
แต่ที่นี่พูดเลยว่าเลิศใช้วิธีไหนไปดูค่ะ
คุณนิวนาวครับไม่เห็นแมวสักตัว
อ้าวคุณคะบอกแล้วว่างานแห่นางแมวที่โคราชนี่เขาไม่ธรรมดา
ไม่ได้ใช้แล้วแมวน่ะแมวจริงไม่ใช้แล้ว

คุณคะดูเหมือนว่าจะเป็นเงาะป่านะ
แต่จะบอกว่านี่แหละค่ะคือคนที่เขาแต่งตัวเป็นแมวที่มาประกอบพิธีแห่นางแมวขอฝน

นี่ไงไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาส

แมวของคุณนี่หมายถึงผู้หญิงเซ็กซี่ใช่ไหม
ที่ให้คนมาแต่งตัวเป็นนางแมวดาว

ร่วมพิธีแห่นางแมวขอฝน
คือตามประเพณีตำนานยาวนานมาแล้ว
คือต้องใช้แมวตัวเมียสีดำ
มันก็อย่างที่ว่าไปหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าทารุณกรรมสัตว์
มันอาจจะหาแมวดำยากแต่งตัวเป็นแมวมันซะเลยคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งบรรยากาศที่นี่นะเห็นแล้วก็

พลจลกนะคะขออภัย

เออเดี๋ยวดิฉันต้องไปหมู่บ้านนี้แล้วนะคะ

คุณจะไปเป็นนางแมวเหรอคะ

สนุกสนานคลึกคลื้นกันเป็นอย่างดี
ชาวบ้านเขาก็มีพิธีที่ต้องทำก็คือการสาดน้ำนี่แหละ
สาดไปที่แมวใช่ไหมให้แมวเนี่ยมันร้อง

ค่ะและนอกจากนั้นยังไม่พอ
ยังร่วมการบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
เป็นสิ่งของที่ชาวบ้านเอามาร่วมทำบุญกันแล้ว
สิ่งของอันนี้ก็จะเอาไปถวายต่อที่วัดด้วย
แบบนี้นี่เอง
แต่คุณคะที่ทำเอาฮือฮากว่าการที่นำคนมาแต่งเป็นแมวนั่นก็คือ

หลังจากที่ทำการแห่นางแมวเสร็จสิ้นนั้น
ปรากฏว่าเริ่มมีฝนตั้งเขาขึ้นมาทันที

โอ้โหเฮดีใจกันยกใหญ่เลย
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์
หรือเพราะอิทธิฤทธิ์ของพี่ที่เขาแต่งเป็นแมวกันแน่

หรือว่าทั้งสองอย่างทั้งสองอย่าง
เอาเป็นว่านะคุณพี่คนนี้คือผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริง
ยอมแต่งกายเป็นสีดำเป็นแมวดำแบบนี้

พี่คนนี้ยังล้างสีดำไม่ออกเลยนะฮะ

ก็ดูหน้าดิหน้าเขาทาสีดำด้วย ก็ทาแต่หน้าไง
ใส่เสื้อด้วยทาตัวด้วย
คุณลองไหม เอาไม่เอากลัวล้างไม่ออก
คือจริงแล้วเนี่ยคนกรุงเทพอย่างเราบางทีฝนตกแล้วโอนบ่นเนาะ
แบบโอ้ตกอีกแล้วรถติดเบื่อมากแต่ว่าคนต่างจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยตอนนี้
ขอล่ะให้ฝนตกสักที
อยากให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลเหลือเกินเพราะว่าช่วงนี้มันแรงมาก
ก็คิดว่าการแห่นางแมวเนี่ยน่าจะช่วยได้นะเพราะว่ามันก็พิธีกรรมเป็นประเพณีความเชื่อของชาวอีสาน